สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ซึ่งเราจะไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนครับ
ในชุดยูยี่สิบสามวันนี้ก็กลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมอีกครั้ง
เพื่อลุ้นโคต้าไปโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลครับ
หลังจากกลับไปพักผ่อนกับครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่
จากนั้นครับในช่วงเย็นซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้นำลูกทีมลงซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
โดยได้ทดสอบความฟิตของนักเตะด้วยการจับวิ่งเวลาด้วยการจับเวลานะครับ สิบสอง นาที
ก็ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ
โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับได้เปิดเผยว่าสภาพร่างกายและความฟิตของทุกคนนั้นถือว่าสมบูรณ์
แต่ยอมรับว่ายังไม่สามารถหาทีมชาติอุ่นเครื่องได้ดังนั้น
จึงอาจจะต้องลงอุ่นเครื่องกับทีมระดับสโมสรแทนซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ
ในนามของ ประเทศต่างๆที่จะส่งเข้าร่วมเพราะว่าแต่ละคนก็จะโฟกัสในงานของตัวเองใช่ไหมฮะฉะนั้นก็
จริงการอุ่นเครื่องเนี่ยณช่วงนั้นเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วก็ได้มีเกมให้กับน้องแค่นั้นเองนะครับ
ในช่วงกลางวันนั้นถือว่าร้อนจัด
และกลางคืนนั้นก็หนาวจัดเลยทีเดียว
ส่วนทางด้านทิศิพันธ์พ่วงจันทร์นักเตะจากเมืองทอง
ยูไนเต็ดที่มาซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกก็ยอมรับว่า
จะพยายามปรับตัวกับทีมให้เร็วที่สุดครับ
ก็เราก็ต้องปรับสภาพตามเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าเพื่อนก็ได้มาก่อนประมาณเกือบเดือนแล้ว
ผมก็พยายามที่จะรักษาสภาพร่างกายไม่ให้ตัวเองฟอร์มดอบลง
สำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะครับเป็นชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
สุดท้ายที่สนามแกรนฮามัติประเทศกาต้า

นัดแรกลงแข่งขันในวันที่ สิบสาม มกราคมพบกับซาวดีอาราเบีย
ที่สองวันที่สิบหกมกราคมพบญี่ปุ่น
และนัดที่สามในวันที่สิบเก้ามกราคมพบเกาหลีเหนือ
แล้วก็มีกำหนดเดินทางในคืนวันที่ สาม มกราคมนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบ นาทีนะครับ
จากนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลห้านักเตะ
เพิ่งติดทีมในยุคของซิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองได้เป็นครั้งแรก
ซึ่งก็ติดตามได้ทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐครับ